คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น

เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลถวายแด่หลวงพ่อคูณเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนพระราชทานเพลิงแล้วก็จะเปิดให้เจ้าหน้าที่ได้เข้ากราบลาค่ะ
เจ้าหน้าที่ทั้งจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
และจากหน่วยงานต่างมาร่วมบำเพ็ญกุศล
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลถวายพระเทพวิทยาคม
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่ชั้นเจ็ดอาคารเรียนรวม
คณะแพทยศาสตร์ซึ่งเป็นสถานที่เก็บสรีระหลวงพ่อคูณ
ขณะเป็นอาจารย์ใหญ่ได้เข้ากราบศักระเป็นการกราบลา
เพราะว่าการทำบุญในครั้งนี้เป็นการทำบุญประจำเดือนครั้งสุดท้าย
ซึ่งปกติจะไม่ให้เข้าใกล้จุดที่ตั้งอ่างดองสรีระหลวงพ่อคูณ
แต่ว่าครั้งนี้เป็นโอกาสพิเศษครั้งสุดท้ายค่ะ
ผู้ร่วมงานก็ได้เข้าไปกราบลา
หลังจากถวายเพลพระสงฆ์เสร็จแล้วก็เป็นช่วงเวลาสั้นนะคะ
ก่อนจะปิดห้องห้ามผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไป
กว่าจะถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
ถึงจะมีการเคลื่อนสรีระจากคณะแพทยศาสตร์
ไปที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ

พร้อมเปิดให้ประชาชนได้ร่วมกราบศักระและวางดอกไม้จันทร์
นายบุญชูเทพสถิตสุนทรหลานชายของหลวงพ่อคูณ
ซึ่งเดินทางมาร่วมทำบุญทุกเดือนรวมถึงครั้งนี้ด้วยนะคะ
ก็บอกว่าดีใจที่ได้เข้าไปกราบใกล้
และบอกว่าวันนี้มีพระจากวัดบ้านไร่
รวมถึงลูกศิษย์จากอำเภอด่านคุณทศ
จังหวัดนครราชศรีมากว่า ยี่สิบ คนมาร่วมทำบุญ
และวันที่ยี่สิบมกราคมจะเดินทางมาที่ขอนแก่นอีกครั้ง
เพื่อร่วมงานจนถึงวันพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณ
และลอยเท่าอัฐิที่แม่น้ำโขง
ส่วนด้านล่างค่ะคณะแพทยศาสตร์
มีจิตอาสาหลายคนนะคะ
เร่งกันช่วยทำดอกไม้จันทร์
ที่จะใช้ในงานพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณ
ตั้งเป้าเอาไว้หนึ่งล้านดอก
ตอนนี้ได้มากกว่าแปดแสนดอกแล้วค่ะ

ก็มีผู้นำมามอบให้จากหลายส่วนนะคะ

ได้นำดอกไม้จันประดิษฐ์โดยชาวอำเภอด่านขุนทศ

ขณะที่ประชาชนทยอยเดินทางไปกราบศักระ
หล่อหลวงพ่อคูณอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งเปิดให้ประชาชนได้สักการะ
ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ มกราคมนี้ค่ะ

จะมีขึ้น ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ
ที่เมนลอยชั่วคราวที่พุทธมณฑลอีสานที่จังหวัดขอนแก่น
ค่ะคุณผู้ชมติดตามได้จากไทยรัฐทีวีอย่างต่อเนื่องเลยค่ะเดี๋ยว